คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องของการฆ่าเสียสุชาติฝังดิน
ถึงแม้จะจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
แต่มันก็ยังมีความคืบหน้าเรื่องของปืนที่ใช้ก่อเหตุอยู่ที่ไหน
เสียสุชาติซึ่งออกมาบอกว่าวิญญาณของเสียสุชาติไปหาถึงสามครั้ง โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องของความ
เชื่อแล้วนะ อันนี้ฟังดูแล้วขนลุกเหมือนกันนะ จะฟังจะฟังครอบครัวยังไม่ยังไม่เห็นได้ยินนะ ใช่ใช่แต่กลับไปหา
ภรรยาของเพื่อนสนิทอีกทีหนึ่ง

คุณวันเพ็ญมณีกุลอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายชูวงมณีกุล

นายชูวงมณีกุลเป็นทนายความ

หรือว่าเสียสุชาติเป็นอย่างมาก

ปกติแล้วเนี่ยนะสามีของเขาเนี่ยนะ

ไปมาหาสู่กันเป็นประจำครับ
แต่พอเสียสุชาติหายตัวไปตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคม

เป็นวิญญาณของนายสุชาติ

เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
คือรู้แล้วว่าเสียสุชาติหายไป
แต่ที่มาเนี่ยไม่ใช่คนแน่แหละ

ถัดมาเธอคิดว่าวิญญาณของเสียสุชาติ

มันเห่าหอนกันระงมทั้งคืน

ครั้งล่าสุดยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา

แล้วครั้งที่สามครั้งล่าสุดมาหา

ประมาณตีหนึ่งกว่า แกก็มายืนอยู่ข้างที่นอนเลย คือเห็นเป็นเงามาเลย เอออยู่เห็นเป็นเงาดำมืดเลยว่าเป็นตัว
แกเลยพอตกมาของคืนวันที่สี่ หมาที่อยู่ที่อยู่บ้านพี่เขาข้างบ้านอะนะเขาหมาตัวนั้นไม่เคยเห่าไม่เคยหอนใคร คืนนั้นหอนทั้งคืนตีสอง โอ้มันก็คิดได้ว่าเออแกคงจะมาบอกอะไรหรือเปล่า

เขาตายแล้วนะ ก็เลยมาให้เห็น

น่าจะบอกกับเรื่องของการวิญญาณที่ถูกสะกด

ก็เลยนี่เห็นไหมฮะที่วงสีแดงเอาไว้ให้

ผู้ต้องหาทุกคนต้องมีสายสินที่ข้อมือทุกคนด้วยล่ะ

แล้วก็มีห่อผ้าฝังดินอยู่ในสวนปาม

บังฟิศนี่แหละเอาปืนกระบอกนี้ไปฝาก
ไว้ที่บ้านก่อนจะไปฝังห่างจาก
จุดที่พบศพเนี่ยสักหนึ่งกิโลได้

มีทะเบียนครับแต่เป็นชื่อของบุคคลอื่น

บังฟิศนะฮะตำรวจก็จะติดตาม

คนที่ครอบครองปืนมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในขบวนการนี้

เดี๋ยววันจันนี้สามสิบเอ็ดพฤษภาคม

จะต้องมีการออกหมายจับบุคคลอื่นเพิ่มเติมหรือไม่